พัก
สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่สดใหม่ให้เยอะนั่น
โอ้โหแต่งตัวสวย
อาทิตย์หน้าคุณจะไปไหนอีกครับ

ไปทำอะไร ที่ทำมาเนี่ยมันยังไม่แน่นพอ ไปซ้อมเต้น ไม่ใช่ไปทำ

รุ่นนี้ไม่ต้องซ้อมแล้วขึ้นลันทรูจริงได้แล้ว

จะหยุดงานกี่วันบอกท่านผู้ชมก่อน
คุณแม่ทำด้วยไหม ซ้อมด้วยไหมคุณแม่หกวัน ส่งลูกค้าหรือทำด้วยคะ
ส่งลูกค้า ฉันว่านางทำเอง
นางทำเองคราวนี้ไปทำอะไรส่วนไหนของหน้าอีก
นิดหน่อยก็สเต็มเซลล์ยังมีอยู่ก็ไปฉีดสเต็มเซลล์กลับมา

ดูสิคนเห็นแล้วเขาอยากทำด้วยเยอะ
ผู้หญิงวัยแซยิตนะคะเลยแซยิตแล้วนะคะ
จริงยังดูเด็ก ดีอะ จริงนางดูแอฟ

ใช่ไหมชาวเน็ตก็ต้องกระหน่ำ
ไม่กระหน่ำคืออยากตามแบบคุณแม่ไง

ตอนแรกวันอังคารจะบอกฉันจะขอลาสักวันหนึ่งนะ
ปรากฏว่าทุกคนบอกพี่มดหยุดค่ะทำไมอะ

โชคดีนาทีทองแจ็คพอร์ตหาฉันเหรอ

เรื่องของเรื่องเนี่ยขับถอยหลังเหยียบ
รถตำรวจสายตรวจที่ไล่ติดตามมา

เจ้าหน้าที่ทั้งสองคนโชคดีนะ

วันนี้นะฮะเร่งล่าตัวยังไม่ทราบว่าเฮ้ยอะไร

ทำอะไรที่แบบว่ามันทำได้ขนาดนี้
คือจากกรณีผู้ใช้เฟซบุ๊คครับ
นามว่าสรรยูวงคำภูเนี่ย
ได้โพสต์คลิปพร้อมระบุข้อความว่า
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วมาก

ถอยเหยียบรถตำรวจเลย

ใครพบเห็นรถกระบะ

ได้ตั้งด่านจุดตรวจส
กัดป้องกันอาชญากรรม ซึ่งเมื่อวานเรายอมรับว่าด่านเยอะพอสมควรโอ้ย
ขนาดนั้นได้มีรถกระบะเรียกว่าโอ้โหแบบกระบะเนี่ย
ตีตู้ทึบด้วยนะตีตู้ทึบจริงได้ขับฝ่าด่าน
ทางด้านตำรวจพร้อมคู่ตรวจเนี่ยนะครับคือสิบโทรัชพงศ์สมณะเนี่ยนะฮะ
จึงได้ขับรถไล่ตามเส้นทางโดยตลอดที่ติดตามรถยนต์กระบะดังกล่าวเนี่ย
พยายามที่จะปาดซ้ายขวาปาดซ้ายขวาเพื่อไม่ให้ตำรวจติดตามไปได้
แสดงว่านี่คืออะไรหนีหนีมีพิรุษแล้วล่ะ
ไม่สามารถติดตามไปได้คือปาดไปปาดมาปาดไปปาดมา
จนถึงบริเวณสี่แยกอำเภอพานทองสิบกิโลเมตรสิบกิโลเมตร
ตำรวจที่เห็นในคลิปเนี่ยไล่ติดตามรถไปรถกระบะคันดังกล่าวเนี่ยได้ติดไฟแดง
ในที่สุดขับเดินหน้าต่อไปไม่ได้จึงตัดสินใจถอยรถเพื่อชนรถจักรยานยนต์สายตรวจฮะ
ดูสิ แล้วก็ถอยชนรถยนต์ที่ได้รับความเสียหายนอกจากรถตำรวจแล้ว ถอยเสร็จแล้วก็
อีกสองคันได้รับความเสียหายโชคดีตำรวจกระโดดหนี หลบทัน
กระโดดหลบทันจึงไม่ได้รับอันตรายอะไรนะฮะ
ก่อนที่รถยนต์ดังกล่าวเนี่ยทุกวันนี้ตอนนี้ก็ยังขับหลบหนีไปได้
จากการสังเกตภายในรถมีผู้ชายหนึ่งคนอายุเนี่ยประมาณสักสามสิบปีเศษ
รูปร่างผอมในเบื้องต้นรถยนต์คันดังกล่าวนะฮะ
ได้จอดทิ้งไว้บริเวณวัดโพธารามตำบลบางพระอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเศร้า
แล้วก็ได้ตรวจสอบว่าบ้านคุณแม่ไงใช่ฉะเชิงเซานะฮะ
แล้วก็ได้ตรวจสอบว่าใครเป็นผู้ครอบครองรถยนต์คันดังกล่าว
เดี๋ยวหลังตอนนี้รถมันจอดทิ้งไว้เฉยๆแล้วไอ้คนมัน หายไปแล้ว หนีไป เลย
ตอนนี้ตำรวจก็เลยต้องไปตรวจสอบว่าใครคือเจ้าของรถแล้วอะไรถึงทำอย่างนั้น
พี่ม้าดูหน้าคล้ายรถเมย์คุณช่างกล้าโกหกนางนะคะ
สติมาปัญญาเกิดสติตะเลิศ
คุณแม่หนูไม่กล้าเทียบเลยพูดจริงอะคุณแม่ตึงมากอะตึงกว่าเราอีกอะ

พี่ตากล้องเขาไม่กล้าซูมเข้ามาใกล้เพราะว่ากลัวว่ามันจะงานเข้าเราเนี่ย
ไม่หรอกบ้า อ่านข่าว
รถเมย์ไปรถเมย์ไปไม่ต้องพูดถึงเรื่องของสองพี่น้องตระกูลแสงหยกตระการนะคะ
ที่เรียกว่าใช้ขวานไปทุบรถน่ะนะคะ
แล้วทีนี้เนี่ยเรื่องมันก็บานปลายกันไปใหญ่โตมาก
ล่าสุดเลยเนี่ยก็คุณป้าทุบรถยอมรับแล้วว่าทำให้เสียทรัพย์นะคะ
เมื่อวานนี้วันที่ห้ามีนานางสาวบุญศรีแสงหยกตรการ
แล้วก็นายอนัญชัยชายเดชทนายความนะคะ
ก็นำนางสาวรัตนชัดแสงหยกตรการและนางสาวรานีแสงหยกตรการ
สองพี่น้องผู้ต้องหานี่แหละค่ะที่ใช้ขวานแล้วก็เสียมทุบรถกระบะ
หมายเลขทะเบียนตปตคควาย เก้าสองเก้าเจ็ด กรุงเทพมหานครนะคะ
ที่จอดรถขวางหน้าบ้านเพื่อเข้ารับทราบข้อเก่าหากับพันธุ์ตำรวจเอก
อลงกรสิริสงครามก็เป็นผู้กำกับการสนประเวศ
รวมทั้งหมดสามข้อหาด้วยกันนะคะประกอบด้วยร่วมกันทำให้เสียทรัพย์
พกพาอาวุธเข้าไปในเมืองหมู่บ้านโดยไม่ได้รับอนุญาต
และข่มขู่ทำให้ผู้อื่นตกใจกลัวนำตัวไปสอบปากคำแล้วก็พิมพ์ลายนิ้วมือแล้วนะคะ
โดยนางสาวรัตนชัดก็บอกว่าการที่หยิบขวานและเสียมออกไปเนี่ย
เราไม่ได้มีเจตนาไปกระทำร้ายแต่ต้องการความชอบทำที่มาปิดกั้นทางเข้าออก
จึงต้องหาวิธีการออกไป เรื่องทั้งหมดนี้เนี่ยผู้ที่ต้องรับผิดชอบก็คือ
ผู้ว่ากอทมแล้วก็ผอเขตประเวศต้นเหตุของปัญหา
ต้องหาที่ให้พ่อค้าแม่ค้าทำมาหากินอย่างถูกต้องสิ
แล้วก็คืนความสงบสุขให้กับหมู่บ้านตามใบอนุญาต
บอกว่าเป็นบ้านเดียว สองร้อยแปดสิบเก้า แปลง ไม่มีอาคารพาณิชย์
เราก็ต้องรักษาสิทธิ์อันชอบทำของเรา
และได้แจ้งความดำเนินคดีกับคนขับรถยนต์ที่จอดขวางหน้าบ้าน
ข้อหากระทำการข่มเหงคุกคามทำให้เดือดร้อนรำคาญใจ
ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา๓๙
ส่วนในคู่กรณีถ้าจะมาปรณีประนอมจะโหสิให้หรือไม่
นั้นต้องให้เจ้าตัวมาที่โรงพักก่อน
ซึ่งนายอนัญชัยก็บอกว่านางสาวรานีแล้วก็นางสาวรัตนฉัด
ก็เดินทางเข้ารับทราบข้อกล่าวหา
ส่วนนางสาวบุญศรีเป็นเพียงผู้บีบแตรอยู่ในรถนะนะ
ในข้อกล่าวหาเรื่องนี้ก็ทำให้เสียทรัพย์ก็ปรากฏอยู่ในคลิป

แต่เนื่องจากคุณป้ามีปัญหากับทางเขตมาสิบกว่าปีแล้วไง
ซึ่งสารปกครองก็มีคำสั่งคุ้มครองห้ามตลาดกระทำการรบกวน
ดังนั้นติดอยู่หน้าบ้านเลยเต็มไปหมด
ดังนั้นการจอดรถขวางทางเข้าออกถือว่าเป็นการละเมิดอำนาจของศาล
การที่ป้าจะใช้สิทธิ์ในการปกป้องก็มีความผิดด้วยเหมือนกัน
ส่วนในข้อหาพกพาอาวุธเข้าไปในเมืองในทางกฎหมายมาตราหนึ่งนะคะวงเล็บห้าก็ระบุว่า
อาวุธที่ไม่ได้เป็นอาวุธโดยสภาพอย่างเช่นเสียมพลั่วก็คือบางทีว่าเอาไว้ใช้งานอะเนาะ
ถ้าไม่ได้นำไปใช้ประทุษร้ายร่างกายจนถึงแก่สาหัสแล้วเนี่ยสิ่งนั้นไม่ถือว่าเป็นอาวุธ
ก็เลยขาดใช่ตามทางกฎหมายแล้วนะคะจึงขาดองค์ประกอบความผิด
ส่วนในเรื่องของการข่มขู่ทำให้ผู้อื่นตกใจกลัวนั้นเนี่ยในข้อดังกล่าวก็ไม่เข้าฐานความผิดอีก
เพราะว่าเขาก็มีกฎหมายคุ้มครองของเขาอยู่
คนดีก็ผีคุ้มไป เมื่อกี้นี้มาจากแจ้งวัฒนะแองจี้รถฝนตก ฝนตกมาก ใช่ปะ

แม่คือเชื่อไหมเหมือนแบบฝนตกไปทั่วฟ้ามีอยู่จริง
คือแบบกำลังนั่งรถมาจาก แจ้งวัฒนะ

รถบนทางด่วนฉันต้องไปถึงออฟฟิศช้าแน่นอน
โอ้โหมาถึงข้ามปั๊บ
ฝนเลย ไม่มีฝนเลย ไม่มีเลย แต่นี่คือเหมือนพายเรือคุณแม่น้ำท่วมครึ่งคันรถอะ
ฮะ แจ้งวัฒนะ เมื่อกี้ฉันไปเดินซื้อของอยู่ตรงข้ามออฟฟิศอะออฟฟิศโพลิพัสอะ อีกแล้วเหรอ

ไปถ่ายตีท้ายครัวแถวนั้นก็เลยแวะซื้อ
บ้านใครคะมีแถวนั้นมีบ้านดาราเยอะอยู่นะ
เลย เออ ก็ มี เออ
โอ้โหฝนตกขึ้นทางด่วนมาก็แบบว่า

เมื่อกี้มีคนบอกว่าส่งมาตกกันหลายพื้นที่เหมือนกันแต่ละที่เป็นยังไง

นอนพายุฤดูร้อนเข้านะสิคะฝนถึงได้ตกกระหน่ำขนาดนี้
วันนี้นะคะกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศ

พายุฤดูร้อนบริเวณประเทศไทยตอนบนฉบับที่ หก
มีผลกระทบตั้งแต่วันที่ หก ไปจนถึงวันที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ
ระบุว่าประเทศไทยนี้นะคะก็จะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น
โดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าขนองแล้วก็ลมกระโชกแรง
แล้วก็อาจจะมีลูกเห็บตกบางพื้นที่ด้วย
โดยในช่วงวันที่ หก ถึงวันที่ เจ็ด มีนาคมนี้นะคะ
ก็จะมีพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือ
ภาคตะวันออกเชียงเหนือภาคตะวันออกภาคกลาง
รวมไปจนถึงกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑล
ส่วนในช่วงวันที่ แปด ถึงวันที่ เก้า มีนาคมนี้นะคะ
ภาคตะวันออกเชียงเหนือภาคเหนือภาคกลาง
รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
ภาคตะวันออกแล้วก็ภาคใต้ด้วยค่ะ

ให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวนี้หลีกเลี่ยงกันอยู่ในที่โล่งแจ้งค่ะ
ไม่ว่าจะอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่หรือว่าป้ายโฆษณาที่ว่าไม่แข็งแรง
ในขณะที่เกิดพายุหรือว่าฝนฟ้าขนองแล้วก็ลมกระโชกแรง
ในช่วงวันแล้วก็เวลาดังกล่าวนะที่บอกเอาไว้แล้ว
สำหรับเกษตรกรก็ควรต้องระวังนะฮะ

ต่อผลิตผลทางเกษตรด้วย

หก เจ็ด แปด เก้า ประมาณนั้น

ท่านผู้ชมฮะคุณเลี้ยงหมาอยู่หรือเปล่า

เอาหมาไปฉีดวัคซีนพิษสุนัขบ้าครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่

พิษสุนัขบ้ากลับมาอีกแล้ว โอเค มาแล้วค่ะ ระวังก็แล้วกัน

เดี๋ยวจะฮู้ทั้งบ้าน

แล้วอีกอย่างหนึ่งอย่าส่งไลน์เข้ามาชื่นชมคุณนายม้าเยอะเดี๋ยวนางจะนั่งไม่ติดเก้าอี้แล้ว
ชมทุกคนชมหมดเลยอะ

กลับมาข่าวใส่ไข่กันต่อนะคะกำลังคุยกันอยู่ดิ
เมาส์ไม่มีนะเวลาแบบว่าหลังใหม่เนี่ยเมาส์กัน
คุยอะไรกันอยู่อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ตัวแสบ หล่อนพวกฉันตัวเมาเลยล่ะแก
พวกฉันน่ะดูจิต ดูจิตดูมากเลยนะส่งรูปมาให้ดูเป็นไม่ได้เป็นโอ้โห
เมาซึ่งซึ่งหน้าเลย ไม่หรือเราไปยัดเยียดเขาหรือเปล่า
ไม่ใช่เป็นการยัดเยียดมันมีคำตอบของมันอยู่แล้ว
เรากำลังจะโกหกตัวเองมากกว่า
ใช่ไหมหรือเราบางทีเราไปเห็นผู้ชายคนนึงแล้วเราไปยัดเยียดความเป็นตุ๊ดความเป็นเก๋เขาหรือเปล่าวะ
เออเหมือนคนคนหนึ่งถามหนูอยู่นั่นแหละเป็นหรือเปล่าเป็นหรือเปล่าไม่เป็นไม่เป็นก็เป็น
เองที่ตัวมึงเนี่ยเป็นคนบอกว่าเป็นเป็นเป็นเป็นทั้งวันฉันน่ะยังมีการเข้าข้างผู้ชายอีบ้า
นี่ผู้ฟังที่บ้านเลยรู้เลยว่าเรากำลังพูดถึงเรื่องอะไร
กำลังวิพากษ์วิจารณ์ว่าใครเป็น

เธอพยายามจะเข้าข้างตัวเธอเองมาก

พอกลับไปบ้านแม่ต้องถามแน่เลยว่าพี่พูดถึงใครอยู่

พยายามจะหลอกตัวเองมดดำ
คือเธอรู้คำตอบแล้วแต่เธอพยายามจะหลอกตัวเอง

ว่าเขาไม่ใช่อย่างนี้เหรอ

อีชบาเมื่อวานแกโดน

เรียกมาบ้ามาบ้ามานี่มานี่มานี่

เฝ้าระวังอีก สี่สิบสอง จังหวัดแทบจะหมดประเทศแล้วล่ะ
เมื่อวานนี้นะคะผู้สื่อข่าวก็รายงานว่า
สำนักควบคุมป้องกันและบำบัดโรคสัตว์กรมประสุทธิ์ออกมาประกาศ
ระบาดชั่วคราวนะคะชนิดโรคพิสุนักบ้านแล้วในสิบสามจังหวัด
ซึ่งประกอบไปด้วยจังหวัดสุรินชนบุรีสมุทรปราการ
ฉะเชิงเซาน่านบุรีรำอุบลราชธานีเชียงราย
ร้อยเอ็ด สงขลา ระยอง ตาก แล้วก็ศรีสะเกษค่ะ
โดยจัดเป็นพื้นที่สีแดงซึ่งก็หมายถึงว่าสถานการณ์ตอนนี้น่าเป็นห่วง
ขณะเดียวกันยังกำหนดเขตพื้นที่เฝ้าระวังอีก สี่สิบสอง จังหวัด

ซึ่งนายสัตวแพทย์จิรศักดิ์พิพัฒนพงโสพลรองอธิบดี
กรมประสุทธิ์ก็ได้ขอความร่วมมือจากประชาชน
นำสัตว์เลี้ยงไปฉีดวัคซีนโดยเร็วที่สุดเลย
เนื่องจากว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้โรคพิสุนักบ้านั้นระบาด
ซึ่งกรมประสุทธิ์ก็ได้จัดตั้งศูนย์อำนวยการ
ป้องกันการแพร่ระบาดโรคพิสุนักบ้าตามพื้นที่ที่มีการแพร่ระบาด
เพื่อให้ประชาชนนั้นทราบถึงอันตรายของโรคนี้ด้วยนะคะ
ทั้งนี้จากข้อมูลของ แป๊บหนึ่งค่ะคุณนายม้าหยุดเมาส์นินทาคน

คุณไอ้ม้าแบบนินทาคนพี่รู้ป่ะว่าหนูอ่านนะ
คุณในไม้หยุด คือแบบ

คุณไอ้ม้าต้องหยุดแล้วฟันเรื่องพิษสุนัขบ้า

มีผู้เสียชีวิตจากโรคพิษสุนัขบ้าแล้ว สาม ราย

แล้วก็แมวติดเชื้อแล้ว สองร้อยสี่สิบเจ็ด ตัว
ซึ่งถือว่าสูงกว่าปีก่อนถึง หนึ่งจุดห้า เท่า
ดังนั้นจึงขอให้เจ้าของสังเกตสัตว์เลี้ยงของตัวเองก่อน
ว่ามีพฤติกรรมสุ่มเสี่ยงว่าน่าจะติดเชื้อโรคหรือเปล่า

ถ้าติดปุ๊บเนี่ยก็ต้องรีบเลยนะคะ
รีบพาไปกักไว้ก่อนสิบวันเพื่อจะดูอาการ
สัตว์เลี้ยงมีแบบดูแล้วตาย
ก็ต้องรีบแจ้งประสุทธิ์ในพื้นที่ให้ทราบทันที
ที่สำคัญสำหรับคนที่เลี้ยงน้องหมาน้องแมวเนี่ย
ถ้าเกิดโดนกัดโดนขวนก็ให้รีบล้างแผล
โดยใช้สบู่แล้วก็น้ำสะอาดล้างบริเวณที่เป็นบาดแผล

หลังจากนั้นเนี่ยล้างแผลเรียบร้อยซับแผล
มาพบแพทย์ดีกว่าเพื่อจะฉีดวัคซีนป้องกัน

อันนี้คือเราจะตอบไม่ได้แล้วว่าเขามีวัคซีนไม่มี
ดังนั้นถ้าเกิดไอ้นี่ต้องป้องกันที่ตัวเอง
เกิดอะไรขึ้นภายในสองวันต้องรีบไปฉีดวัคซีนให้ได้เลย
อีรุธไปเอาหมาเอาแมวมาเลี้ยงบ้านหกเจ็ดตัวเต็มไปหมดตอน
ยั่วเยี้ยสกปรก โอ้โหตอนนี้

ท่านผู้ชมครับ วันนี้ต้องยอมรับอีกอย่างหนึ่ง
ตามเว็บไซต์ต่างมันจะมีแอปพลิเคชันใหม่เกิดขึ้นมากมาย
หนึ่งแอปแอปพลิเคชันที่กำลังเข้ามาในประเทศไทยแล้วด้วย คือ

บอกมาตั้งนานแล้วนะ ตอนนี้มันเป็นที่นิยม
หกหกหกวิหกวะแนะนำกันไป
หกนาที มีการจ้างเน็ตไอดอล หกนาทีนี่ยาวมากเลยนะ
พี่เดี๋ยวนี้เขาให้รู้ไหมว่าเด็กเขาจ้างแบบสมมุติ

จ้างวันละสองพันสามพันให้ทำคลิปหวยป่อ

สมมุติแองจี้เป็นเด็กสาววัยแรกแย้ม

Welcome to my world เออมานี่ฮะ แล้วเราขายของป้าหรือว่า

เธอรู้ไหมทุกวันนี้มันโลกเรามันเปลี่ยนไปมากคนก็จะไป

แล้วเขาก็ได้ถั่วได้แล้วเขาได้

สกุลเงินของเขาซึ่งถ้าสมมุติวันนี้
เด็กคนนี้มีคนมาดูเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้น

คุณแม่ได้เงินเยอะก็ต้องเปิดสิคะ ก็ใช่ไง

คือโพสต์คลิปวิดีโอภาพตัวเองใส่ชุด

ผ่านซีน่าเวยโปนะเวยป่อ

ไม่เอาอย่างนี้ไม่ดีเลย
นะฮะหกสามหนึ่งหกด้วยนะ

มันเป็นเมืองทะเลของที่เมืองจีน

ดังนั้นถ้าเขาไปอยู่ที่นั่นได้เนี่ย
แสดงว่าเขาเองเขาก็ต้องมีต่าง

ก็อัดเธอ ไม่ก็นางอาจจะแบบ ที่ไปบ่อยก็ได้ตังค์ไงคุณแม่ เออ นางนาง work ไง สงสัย

คนหมื่นคนเนี่ยอัดคลิปอะ

แต่ได้มากได้น้อยว่ากันไป
นางลงทุนขนาดนี้เธอคิดว่าคนจะต้องดูคลิปนางขนาดไหน

ข้อมูลเกี่ยวกับห้องนี้นะฮะที่เคาน์เตอร์ต้อนรับถึงกับ
ถึงขั้นเดินไปเคาะประตูของนาง

คือปกติฮิลตันจะต้องแบบว่ามีระบบ
แล้วเราไปหาแล้วคืออะไรอะแล้วยังไงไม่ได้
โรงแรมไม่รู้จะทำยังไงคนไปสามพันคนน่ะ
โอ้โหหน้าหม้อมาก

จนทำให้บล็อกเกอร์สาวโพสต์ข้อความใหม่ในวีแชทขอร้อง

บ้าแต่ห้องมันถูก

ห้าดาวแก้ปัญหาไม่ได้
วิธีที่โรงแรมฮิลตันทำคือ แจ้ง ตำรวจ ไล่นางออกไปจาก โรงแรม
ให้ตำรวจมาเคลียร์นะฮะโดยตำรวจเนี่ยเดินทางมาถึงประมาณสี่ทุ่ม
หลังจากที่โพสต์ข้อความแล้วบล็อกเกอร์สาวรายนี้ก็ต้องเช็คเอาท์ออกทันที
วันต่อมาตำรวจไปพบเธอที่โรงแรมอีกแห่งหนึ่ง
โพสต์อีกไหม เอาอีกแล้วอีนี่ไม่เข็ด
คราวนี้นางย้ายไปอยู่แถวโรงแรมใกล้สนามบิน
นางจึงถูกโคโคชาแนล จับเลย
ข้อหาเธอขายบริการทางเพศและขัดขวางธุรกิจของโรงแรมฮิลตัน
ซึ่งบล็อกเกอร์สาวก็ถูกคุมตัวเนี่ยความสนุกของนางเนี่ยเข้าคุกไปสิบห้าวันนะ

ถูกปรับเนี่ยแต่เงินถูกปรับแค่ สองพันห้าร้อย บาท

แต่ รายได้ของนางก็ต้องหลุดไปเพราะนางถูกระงับในเครือข่ายสังคมออนไลน์ทั้งหมด
โอ้โหดังนั้นหากินกับอาชีพตรงนี้ของตัวเองไม่ได้เลยด้วย

อีกสักปีหนึ่งคนไทยจะมีปัญหาอย่างนี้
เมื่อมันมีเข้ามาแล้วแต่คือมันยังไม่ได้แมสเหมือนเฟซบุ๊คหรืออะไรอย่างนี้
วันหนึ่งถ้าสมมุติตอนนี้เราต้องยอมรับยังเป็นมาร์คซักเกอร์เบิร์ตอยู่
แต่ถ้าวันหนึ่งทั้งหมดของประเทศจีนเข้ามา
มันยาวเพราะทุกทีมันแค่แค่นาที เดียว อะชู ให้ ค่าหน้าเธอ ร้อนแรงไม่แพ้อากาศตอนนี้เลยนะครับ
กับหนุ่มฮอตกันกันตะถาวร หล่อล่ำน่ากินขาวโดนใจ คุณตันอิชิตันเนี่ยมอบบทบาทกันแมน
ทำหน้าที่มอบความสุขแล้วก็รอยยิ้มให้กับผู้โชคดีอิชิตันทั่วประเทศ
แคมเปญสุดร้อนแรงแห่งปีอิชิตันรหัสรวยเปรี้ยงตอนฝาเดียวสี่คันขับมันทั้งบ้าน
อ้าวแคมเปญเริ่มแล้วนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้ก็จะเป็นการจับรหัสใต้ฝาแจกรางวัลครั้งแรกนั่นเอง
เล็กไม่อิชิตันเขาชอบแจกใหญ่ๆผู้โชคดีที่ได้รับรางวัลแบบกินรวบ
เรียกว่าแจกกันให้พ่อแม่ลูกได้ฟินกันไปแบบทั่วหน้าเลยทีเดียว
มากถึงสามร้อยเครื่องมูลค่าเครื่องละ สี่หมื่นห้าร้อย บาทค่ะโดยจะจับแจกสัปดาห์ละสามสิบเครื่อง
รวมมูลค่าของรางวัลทั้งหมดเนี่ยสามสิบสามล้านบาท จับแจกทุกวันพุธ
ก็เริ่มตั้งแต่พรุ่งนี้นะจับรางวัลครั้งแรกแจกเยอะขนาดนี้
รับรองมีคนรอคอยวันพุธกันอย่างหนาแน่นกันเลยทีเดียวเชียว
เอาเรียกว่ายังไม่หนำใจนะคุณผู้ชมค่ะจะแจกกันไปเต็มที่เลย
กันแบบบุญหล่นทัพอะค่ะแจกกันแบบคาดเดาไม่ถูกทุกวันจันทร์แล้วก็วันศุกร์
กระทั่งกระทะก็มี เห็นรถคูโบต้าก็มี เห็นเห็นเห็นรถไหมคะ อันนั้นแหละมีรถ
มันสนุกเธอ ไม่ได้ดื่มก็มีคนที่บ้าน แต่ก็แกก็ต้องดื่มด้วยเหรอหรือว่า
แล้วก็ไปร่วมรุ้นโชคกันสองต่อแบบนี้ได้เลยเพียงส่งรหัสใต้ฝาหรือในกล่องสินค้านะฮะ
กดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโทรออกส่งฟรีทุกเครือข่ายนะฮะ
ยิ่งส่งมากก็ยิ่งลุ้นมากกับอิชิตันนะคะ รหัสรวยเปรี้ยงฝาเดียวเนี่ยสี่คัน ขับมันทั้งบ้าน
เอาละ จริงๆไม่ต้องหรอกฉันเองอ่านปุ๊บวันนี้ไปซื้อมาเลย สามสี่ลังอะจริงๆมันสนุก นี่แหละช่วงนี้คนก็ส่งกันใหญ่ละหนู นะ
อะไรคะชีวิต ตู้เย็นจะได้สวยๆด้วยเวลาตั้งขวดเยอะๆเออ ดูว่ามีน้ำไว้บริการแขกที่มาที่บ้าน
นี่พูดเอาใจเขา เอาใจสิ แต่ช่วงหน้าเนี่ยข่าวเนี้ยบางทีมันขำไม่ออก เขาบอกว่าเซ็นทรัลไม่มีโบนัส
ไม่เขาไปบอกคุณป๊อกไงเรื่องของคุณป๊อกใช่ไหมล่ะที่บอกว่าเอาไปจัดงานแต่งงานแล้ว เอาเธอสนิทกับเซ็นทรัลเนี่ยใช่ไหม
ก็เขาบอกว่าเป็นไปได้เหรอว่าเอาเงินโบนัสพนักงานไปจัดงานแต่งงานมันเกี่ยวกันเหรอถามจริง
เดี๋ยวกลับมารู้เรื่องรายละเอียดมีค่ะ
เลย เอามารู้ความลึกตื้นลึกหนาบานกันเลยดีกว่า ไหนไหนบอกว่าเเขาเอาเงินพนักงานที่จะต้องเป็นโบนัสเนี่ยนะคะไป จัดงานแต่งงานของคุณป๊อก พัด สอนอะไรนะ พัดสอนเล่า เลยค่ะ อืมอืม อืมมันมันน่า จะคนละส่วนพระสอนมันเกี่ยวกันเหรอ
กรแม่ชื่อนี้จะไม่ตั้งให้มันยากเย็น คุณอภัสรา แม่แม่ดูสิ อ๋อแม่เขาชื่ออภัสรานี่เนาะ คุณอภัสรา
ไม่อันนี้สงสัยแล้วก็มาเปลี่ยนทีหลัง

งงาน ป๊อกก็เลยบอกมา
บอกเอางี้ร้าน
ผมเนี่ยนะก็เป็นคนมาบอกข่าวนี้เหมือนกัน

เขาก็ได้โดน ก็คงมีศักดิ์เป็นหลาน เป็นศักดิ์เป็นศักดิ์ พีชพัชระคือหลาน อ๋อศักดิ์เป็นหลาน
เข้าใจคำนี้นี่ตระกูลนี้เขาเยอะมากเข้าใจคำนี้เปล่าเขาเยอะมาก
นะก็บอกว่าพอได้ฟังแล้วเนี่ย
ก็อยากจะหัวเราะให้ดังกันเลยทีเดียวนะคะ
ก็หลายทีด้วยนะไม่ใช่ทีเดียวด้วย
ไม่รู้ว่าใช้อะไรคิดนะคะคำถามส่วนนั้น นะอย่างที่บอกก็คือหนึ่งเลยบริษัทเราเนี่ยนะคะเป็นบริษัทที่ใหญ่มันเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะที่จะเอาเปรียบคนอื่นเขาแบบนั้น ส่วนเรื่องโบนัสเนี่ยผมไม่ทราบเหมือนกัน อืม อืม ถูก
เพราะว่าผมไม่ได้ทำงานอยู่ในส่วนนั้น
เรื่องงานแต่งเนี่ยมันก็คืองบจากพ่อครับ

ใช้งบน้อยมากเลยครับ

ถึงแม้จะเป็นงานที่จัดครั้งหนึ่งในชีวิตก็จริงนะ
แต่ก็ให้มันสมเหตุสมผล
ไม่เขาแต่งเจ้าสาวทั้งทีนึงเขาก็ต้องให้เกียรติผู้หญิงเนาะ
หลายคนได้ย้อนกลับไปดูคลิปหรือว่ารูป
เราเนี่ยก็ใช้น้อยมาก รู้ไหมว่าเขาว่าขี้เหนียวจะตายตระกูลเนี่ย แค่ เอาแล้ว
จะไม่ได้ใช้เลย ไม่เขาเรียก ยังไงมา
มัธยัสถ์มัธยัสถ์ ไม่คือเรื่อง เอ้าคนก็ต้องแบบดูแลเงินตัวเองจะรวยได้ยังไงถูกไหมเออใช้เงินฟุ่มเฟือยไม่ได้เอาโทรศัพท์มีคนโทรหาคุณแม่เลย ปกติถ้าไปเช่าโรงแรม

จริงไหม ฮัลโหลคุณม้าออนภาคะอย่างนี้

มาญาติพี่น้องให้กันมันไม่เห็นจะ แปลกเลยถูกป่ะ แล้วก็ ห้องก็ไม่ต้อง I see อื ม
ก็เขาตระกูลเขาอัดยายกินขนมยายอะ ก็เป็นธรรมดาอยู่แล้วแหละ นะ
ลึงหนึ่งไม่นี่ไม่กระเด็นเลยอะ เอ้ยเอาอีกแล้วคุณแม่ ก็บอกแล้วไม่งั้นเขาจะรวยได้ไง เอาอีกแล้ว

ใช่หรอกถ้าเราเป็นเขาเราก็

เขาอาจจะเสียราคาถูกกว่าที่พวกเราเสียก็ได้

วิกา ทำไมคะคุณใหม่

ไม่รู้ก็ดูใจกับคุณแม่ใช้คำว่าดูใจแล้ว

ข่าวเขายังบอกว่ายังค่ะ

ไม่เพราะว่าคุณแม่ถ่ายละครจบแล้วมั้ง

อีกหนึ่งคนที่ตอนนั้นคนเขาก็ลุ้นว่าเฮ้ยน่าจะเป็นคู่ของเต๋อคือน้องมิว

เพราะนอกจากจะออกมายืนยันสเตตัสว่าตอนนี้นางนางโสด
แล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องรีบมีแฟนก็จริง

ล่าสุดเจ้าตัวออกมาอัปเดตว่าตอนนี้ยังไม่มีใครให้มองตาเลยค่ะ

เอาเป็นว่าขอเน้นงานไปเป็นหลักก่อนดีกว่า
ส่วนเรื่องนั้นถามว่ามีไหมจริงมันก็มีบ้างนะฮะ

ตอนนี้ก็มีใครยังไม่มีที่ใครจะมาเข้าตานางได้
ดูไปก่อนดีกว่าเพราะว่าของแบบนี้มันต้องดูกันนะ

ที่คุยอยู่ก็ไม่ใช่คนในวงการบันเทิงด้วย

เป็นนางเอกทำไมต้องกลัวคนในวงการบันเทิงว่ารถเมย์

หนูไม่พูดนะหนูไม่ได้พูดนะ

กับรถเมย์มันเหมือนกันพวกดุเหมือนกัน

ทำไมจะต้องกลัวผู้ชายในวงการบันเทิง

ที่ดีก็มีแต่ว่าคนในวงการบันเทิงนี้นะ
คนรูปหล่อเนี่ยมักจะแบบว่าไม่ค่อยมีเสน่ห์
ตรง หรือมันทำงานก็จนไม่รู้สึกอะไรแล้ว

หรือว่าอันที่สองก็คือว่าอยู่ในวนเวียนกันอยู่แค่นี้ก็เจอกันอยู่แค่นี้ก็ได้กันเอง

ไม่แล้วอย่างหนึ่งเขามีโอกาสเจอคนเยอะ
หมายถึงว่าผู้ชายที่หน้าตาดีอะไรอย่างนี้
ก็แสดงว่าเนี่ยนะไอ้พวกที่ได้กันเองเนี่ยนะวันหนึ่งเนี่ยนะไม่เคยออกไปนอกกะลาไง

วันนะจากบ้านไปกองถ่ายจากบ้านไปกองถ่ายเจอกันอยู่แค่นั้นน่ะ
จะไม่เคยเลยนะว่าชีวิตเนี่ยจะออกไปทางนู้นบ้าง

ไม่ใช่เราสังเกตไหมว่าพวกทุกวันนี้พวกดารา

แฟนส่วนใหญ่ไปได้แฟนจากการเรียนอักสูตรพวกนั้นกันทั้งนั้นเลย

มีแต่คนดีทั้งนั้นเลยนะดิฉันเป็นวิทยากร
แต่น้องมิวบอกว่าคนที่มิวคุยไม่ใช่คนในวงการนะ

แล้วก็เป็นสุภาพบุรุษนะ

แต่ที่แน่ช่วงหน้าเนี่ยอยากอ่านมากเลย

ใช่ฮะอันภูวนาถอยากได้ลูก เอ๊ เออ
แค่นี้
มาตอนนี้เลยค่ะเอาหลังจากประสบความสำเร็จในการปั้นทายาทแล้วเนี่ย
อันภูวนาศกับจ๋าอริสาซึ่งเป็นเจ้าของชีฟนีโชว์เนี่ยนะคะ
ก็ได้แบบว่ามีความสุขมากนะ
เอาไปอัลตราซาวน์เนี่ยผลปรากฏว่าได้ลูกชายนะซึ่งหมอบอกว่า
โอ้โห เห็นอวัยวะเพศแล้วขนาดไม่ธรรมดาเลย พ่อดีใจมาก
ก็เลยมาแคปชั่นบอกว่าฟังชัดเลยหมอบอกว่าลูกแดดดี้ภูจูใหญ่ไม่ธรรมดา
โถเอ้ย ได้พ่อมาชวนๆนะฮึฮึโถเอ้ย แค่เนี้ย
มามามา เหรอเหรอเหรอเหรอเหรอ เหรอเหรอเอาไปมดดำ อ้าวแต่คืนนี้วันนี้วันอังคารเรากลับมาเจอกันอีกรอบสี่ทุ่มสิบนาที

คุณจะเชื่อหรือไม่ว่าเห็นผีแต่อายุสิบสาม
เป็นหัวโจกนำเพื่อนไปลองดีเล่นผีถ้วย
จุดเริ่มต้นของคนส่วนพี่ม้าเคยเล่นแบบผีถ้วยแก้ว พี่มน ไม่เคยแต่ว่า พี่ โอ้โหเล่าให้ฟังน่ากลัวมาก
เมื่อก่อนคือมัน ว่าง มันไม่ได้มีเท คมีผับอะไรอย่างนี้คนก็จะมีผีถ้วยแก้วน่า กลัวมาก
แล้วคุณเชื่อไหมไอ้การที่เล่นผีถ้วยแก้วมาเนี่ย
มันคือจุดเริ่มต้นของจิตสัมผัส
ตอนแรกก็ไม่เชื่อหรอกนะแต่ว่ามนต์มาเล่าให้ฟังเนี่ยนะ
มันต้องเชื่อเพราะว่าเขาไม่ได้มาโกหกนึกออก
ใกล้ตัวคุณแม่ คือแบบว่าใสจังเลย
แบบว่าจนพระอะเออเอาตายแล้วกำลังเล่าเรื่องผีถ้วยแก้ว
ทำไมหน้าใส ฉันงงง ฉันงงมากฉันกำลังเล่าว่าคืนนี้สี่ทุ่มสิบนาทีเนี่ย ที่มอนิเตอร์ไง ใ ใสจริงดูดิ
เล่นผีถ้วยแก้วคุณลองไปย้อนดูคุณดูมูไนท์วันนี้
แล้วคุณไปย้อนกลับไปซิว่าครั้งหนึ่งคุณเคยเล่นผีด้วยแก้ว
แล้วเหตุการณ์มันเป็นอย่างนี้หรือเปล่าเขาเล่นจนพระเนี่ยบอกหยุดเถอะ
ผีเต็มบ้านไปหมดเลย เชื่อว่าเป็นจุดที่ทำให้ตัวเองเนี่ยสัมผัสวิญญาณได้ โอ้ยไม่เอาเนาะน่ากลัว
แล้วก็ในที่สุดบ้านไฟไหม้ตัวเองเกือบตายจากไฟไหม้
แต่รอดมาได้ผีก็ให้คุณอีกผีก็ช่วย
ไม่แต่เขาบอกมีอะไรกับผีด้วยคือ มีอะไรกับผี
ย่านนั้นใช่ไหมเออผีแล้วผีผีผู้ชายมาตามด้วยผีผู้ชายมาตามด้วย
ผีกลัวบ้าแล้วเนี่ย

ข่าวใส่ไข่ไปกันก่อนครับสวัสดีฮะ